พฤศจิกายนดิฉันจองตัวดิฉันจะแจกการ์ด
ดิฉันแจกการ์ดเชิญ ไปทานโต๊ะจีน ที่ลพบุรี ไปไหนครับ

คุณผู้ชมเขาแจกกันเป็นประจำทุกปีนะคะ
เสียยี่หรือว่านายยงยุทธกิจวัฒนานุสนเจ้าพ่อ
ลิงสารพระการน่ะนี่แจกการแล้วจ้า
การ์ดใบใหญ่มาก แล้วดูลิงเกาะเนี่ย เกาะกันแบบว่าตื่นตาตื่นใจเนี่ยเอาการ์ดไปแจกไปวางนะคะ
เชิญร่วมงานเลี้ยงโต๊ะจีนลิงที่พระปรางสามยอดค่ะ
ลิงกว่า สามพัน ตัวทั้งในบริเวณพระปรางสามยอดแล้วก็สามพระการเนี่ย
ก็น่าจะมาร่วมโต๊ะจีนลิงครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่สามสิบเอ็ด
พฤศจิกายน สิบโมงเช้าเป็นต้นไปจนถึงสี่โมงเย็น
กินกันให้อิ่มน้ำจุใจไปเลย

ชื่องานก็คือทาซานมังกี้ปาร์ตี้
เขาจะเอารถตู้มาดัดแปลงเป็นโต๊ะอาหารค่ะ

ใช้ไม้เท้าช่วยพยุงผู้สูงอายุเนี่ยมาทำเป็นขั้นบันได
พอเสร็จงานก็จะเอาไม้เท้าเหล่านี้แจกให้กับผู้สูงอายุได้ไปใช้กันด้วย
ปีนี้นะเขามีความพิเศษอีกต่างหาก
เหนือจากขนมหวานอย่างทองหยิบทองหยอดเมนูโปรดของฝูงลิงแล้วเนี่ย
คุณมันได้กินของแพง อินทผลัม สิบลังสามหมื่นบาทนะคุณ อ๋อใช่
จ๋อก็จะได้ริมรสความหวานจากตะวันออกกลาง
แบบที่ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเดียวค่ะ
และทุกครั้งที่จัดเลี้ยงนะจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติมาร่วมกิน

กำลังดูอย่างเพลินอยู่ว่ามันทำอะไรแม้กระทั่งป้ายมันก็กินเหรอหรือยัง
ไม่ใช่เขาดีใจเขาอ่านป้าย

มาถ่ายรูปมาชมมาดูมันมันก็เป็นเหมือนเป็นประเพณีแล้วเนาะ
ประเพณีประเพณีมันเยอะมากแต่ว่าชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเขา ไปไหม
โมงถึงสี่โมงเย็นยี่สิบสี่พฤศจิกายนไปเปล่า
ไปกินเหรอ ไปกิน

ไม่อยากแย่งน้องเขาให้เขากินกันไปเถอะฮะ

เออเขาคลองเมืองลบบุรีไปแล้วเจ้าจอพวกนี้